เอาจริงนะทุกคนต้องปรับตัว
เลยจะพาไปดูร้านเค้กที่เชียงใหม่ค่ะ
เมื่อก่อนเขาก็แค่ทำเค้กมาขายหน้าร้านใช่ไหม
เลยเปิดเป็นการเรียนสอนสอนทำเค้กออนไลน์

ถูกต้องค่ะทีนี้เราก็เลยจะพาไปดูที่ร้านนี้นะคะ
ไปเจอเจ้าของร้านเลยร้านนี้คือร้านพักขมลค่ะ
เป็นเบเกอรี่ชื่อดังของเชียงใหม่เลย
แล้วเบเกอรี่ที่ร้านนี้นะหน้าตาน่ากินมากจริงคุณผู้ชม
เราก็เลยไปเจอกับเจ้าของร้านคุณเกียรติเอ่อ
สังกศิลาอายุสี่สิบปีเนี่ยนะคะซึ่งตอนที่ไปเนี่ยนะ
เจอคุณเกียรติกำลังดูสิคะกำลังถ่ายคลิป
สอนทำเบเกอรี่อยู่หลังจากนั้นเขาก็มาตัดต่อเองนะ
ได้มาเรียนออนไลน์ทำเค้กทำเบเกอรี่กับทางร้าน
ทางร้านก็ต้องปรับตัวกันไปในช่วงยุคโควิดแบบนี้นะ
ใช่ค่ะทีนี้เราก็เลยบอกว่าพี่เกียรติพี่เกียรติมานั่งคุยกันหน่อย

พี่เกียรติก็เล่าให้ฟังว่าโอ้ยโควิดรอบนี้มันหนักมากนะ
พี่เปิดร้านมาเนี่ยสิบห้าปีนะปกติขายวันละหลักหมื่นนะคะ
ทุกวันนี้เหลือแบบหลักพันเท่านั้นเอง
แล้วเค้กที่เคยทำวันละเป็นพันชิ้น

ทีนี้พี่เกียจก็เลยมาคิดว่าจะทำยังไงนะ
ร้านถึงจะมีรายได้เข้ามาเขาก็เลยปิ๊งไอเดีย
นี่แหละสอนทำเค้กออนไลน์
แล้วอย่างที่บอกค่ะพอสอนไปได้รายได้จากค่าเรียน

อันนี้ดีนะดีนะเหมือนเป็นการแบ่งปันอาชีพกันด้วย
ตอนแรกตั้งเป้าไว้ว่าคงจะมีแม่บ้าน

แต่ไปมาวัยรุ่นมาเพียบเลยค่ะ

แล้วก็มีคนมาช่วยสนับสนุนเราเยอะ
ตอนนี้ก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นกลุ่มใหม่ของเรา

ผู้ประกอบการกับแม่บ้านนะครับ
แต่ดูจากคนยอดคนมาสมัครเนี่ย
จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นเป็นส่วนใหญ่ครับ

รุ่นเขาที่เขาหันมาทำเบเกอรี่กันตอนนี้ค่ะ

ของการทำขนมกันนะครับ
แล้วก็หลังๆเนี่ยวัยรุ่นเริ่มจะมีกิจการของตัวเอง
เปิดร้านกาแฟเปิดร้านคาเฟ่ของตัวเองครับ

ไม่กลัวเหรอเขามาแย่งขายมาแย่งตลาดกัน
บอกโอ๊ยไม่เลยคนที่เขามาเรียนกับพี่

แต่คนที่มาที่ร้านเขาต้องการมาซื้อเค้กกินคนละกลุ่มกัน
เพราะฉะนั้นค่ะใครอยากไปอุดหนุนเค้ก

บอกพี่กัดร้านนะคะอยู่ที่ถนนบ้านแพะซอยหก
ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ